โกโกวาดิฉันว่าตอนนี้รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
แต่จะพาไปดูหนุ่มน้อยคนนี้
เขามาร้องเพลงโกโกวาในเวอร์ชั่นภาษาไทย
แล้วบอกเลยนะว่ายอดคนดูสองล้านแล้วค่ะ
โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาซิกิซึมิดา เวอร์ชันไทยแท้เลย
แค่นี้เท่าไหร่นะ

โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยแบบนี้ทีมงานมีแป้งไหม

เดี๋ยวจะมาทาหน้าแล้วก็อ่านข่าวแบบน้องคนนี้บ้าง

แต่คุณดูค่ะสองล้านวิวยอดคนดูสองล้านครั้งจริง
หนุ่มน้อยคนนี้เขามาในเวอร์ชั่นขับเสพา
เออเป็นโกโกวาขับเสพาทำนองสนอค่ะคุณ
ทาแป้งหน้าขาววอกเลยบรรยากาศสลัวน่ากลัวนิดนึง
ชาวเน็ตบอกว่าตกใจบรรยากาศขนลุกอยู่นะคะ

แต่หายตกใจแล้วค่ะเพราะว่าเพลงเพราะมาก
ร้องเพราะมากแล้วเอ็นดูในความน่ารัก
น้ำเสียงความตั้งอกตั้งใจความสามารถในการร้อง
ชาวเน็ตบอกร้องซะลืมต้นฉบับไปเลยลูก
จริงนะบางคนหลายต่อหลายคนเขาเชียร์ให้น้องฝึกบ่อย

ใช่เนี่ยเขาบอกว่าเออตอนนี้นะคะเราใส่ชุดโกโกวากันหมดแล้ว
แล้วก็เขาบอกว่าให้น้องฝึกหมั่นร้องบ่อยไม่แน่โตขึ้น
คุณอาจจะได้เห็นคุณเก่งทัชยะสอง เห็นไหมใช่ไหมคะ
เพราะว่าเอาจริงนะดูแล้วน้องน่าจะมีพรสวรรค์เนี่ย
การร้องเพลงการขับเสพาอยู่แล้วแหละดูดีมีอนาคตเลยค่ะ
ซึ่งคลิปสั้นสิบห้าวินาทีท่อนเดียวเนี่ย
อย่างที่บอกคนเข้าไปชมแล้วสองล้านสามแสนวิว
โกโกวาขับเสพาของคุณขับ

ขับทะเลสค่ะคุณ

มันต้องสามเกียร์ โอ้ใช่ไหม

ติดตามแล้วเอานำมาเสนอกันต่อไปอีกนะคะ